ทุเรียนมังคุดผลไม้มากมายแบบนี้
ขอเชิญมาเลือกซื้อผลไม้บุฟเฟ่ที่สวนชิสากันจ้า
ในรู้ก่อนร้อนหนาวทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้แล้วนะคะ

แล้วก็จะเป็นช่วงตกปลายเดือนรับต้นเดือนกันด้วยค่ะ
ทางกรมอุตุเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้นะคะลมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนจะมีกำลังแรงมากขึ้น
ส่งผลให้บริเวณภาคใต้เนี่ยจะมีฝนหนักแล้วก็มีคลื่นสูงด้วย
ขณะเดียวกันค่ะมีลมฝนก็คือหย่อมฝนบริเวณชายฝั่งของทางเวียดนามเนี่ยนะคะ
มันจะมีกำลังแรงแล้วจะขึ้นฝั่งไปที่อ่าวมะตะบัน
จุดนั้นนะคะทำให้แรงลมเนี่ยนะคะมีกำลังแรงมากขึ้น
จึงส่งผลทำให้ตอนบนของประเทศไทยทั้งเหนืออีสานกลางเนี่ยนะคะก็มีฝนตกมากขึ้นเช่นเดียวกัน
ถ้าดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้แล้วจะเห็นว่าฝนตกแทบจะทุกพื้นที่
ตกหนักเป็นบางแห่งแล้วก็บางช่วงเวลา
ส่วนใครที่จะไปท่องเที่ยวภาคใต้แล้วก็ออกเรือหาปลา
แนะนำว่าควรงดไปก่อนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหรือฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
คลื่นสูงโดยเฉพาะฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงราวสามเมตรเลยทีเดียวค่ะ
การสภาพอากาศล่วงหน้านับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานสภาพอากาศคล้ายกันค่ะ
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งมีลมพัดแรงค่ะ
ก็ถือว่าทำให้อุณหภูมิความร้อนในช่วงกลางวันลดลงได้บ้าง
แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากที่จะพัดมาจากเชิงเขาลงมาที่รุ่มต่ำด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกระมัดระวังฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
มีตกหนักในบางแห่งค่ะเสี่ยงอันตรายจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่รุ่มต่ำ
ส่วนทะเลภาคตะวันออกจุดที่มีฝนนั้นคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
แนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งงดการท่องเที่ยวทางเรือไปก่อนนะคะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งเช่นกันค่ะ
เฉลี่ยร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนล่างของภาคใต้
และพื้นที่ริมทะเลจะมีฝนตกอย่างมากนะคะ
ส่วนพื้นที่ไทยเลค่ะจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรในจุดที่มีฝน
ดังนั้นให้ระมัดระวังอันตรายกันด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักถึงหนักบ้างในบางจุดบางแห่งฟ้าครึ้มทั้งวัน
อุณหภูมิความร้อนอาจจะลดลงได้บ้างนะคะ
แต่ว่าระมัดระวังอันตรายจากฝนตกและน้ำท่วมรอการระบายกันด้วยค่ะ
สำหรับช่วงฤดูฝนต้นแบบนี้นะคะ
อาจจะทำให้พืชผลการเกษตรเติบโตได้ดี
แต่ว่าผลไม้บางอย่างก็จะหมดฤดูกาลไปแล้ว
ใครที่ยังไม่ได้ลิ้มลองก็ให้รีบไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะ

ส่วนใครอยากจะแวะมาทานที่สวนบุฟเฟ่ของชิสาก็แวะมาได้
เดี๋ยวลูกค้าจะมาแล้วขออนุญาตไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะ